ส่วนเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้นะคะ
เป็นผู้หญิงทั้งคู่ค่ะเล่าโครงเรื่องให้ฟังก่อนนะคะ
ก่อนจะให้ไปดูคลิปก็คือทีมข่าวของเราไปเจอกับเจ้าหนี้อะนะ
เจ้าหนี้บอกว่าเขาตั้งวงเล่นแชร์กันเมื่อสามปีก่อน
ลูกหนี้คนนี้เปียร์ตั้งแต่มือแรกแปดหมื่นบาท
พอเปียร์ไปปุ๊บได้เงินก้อนไปปั๊บไม่จ่ายอีกเลย
เท้าแชร์เขาก็เลยต้องรับผิดชอบจ่ายแทน
ทีนี้ทวงมาสามปีคุณภาคภูมิ

ใช่เปียร์มือแรกเลยแล้วหายไปเลยไม่จ่ายเลย
เขาบอกว่าเขาก็ต้องรับผิดชอบนะเป็นเท้าแชร์
แล้วก็ทวงอะทวงมาสามปีคุณผู้ชม
ปรากฏว่าลูกหนี้ไปโพสต์ในโซเชียล
เหมือนกับบอกกับเจ้าหนี้ว่าไม่คืนเงินหรอก
ตัวเองก็มีเงินมีทองมีตังค์แต่ไม่คืน
มีคนเห็นคลิปนี้ก็ไปบอกเจ้าหนี้ว่าเห็นยัง
หนี้โพสต์เฟซบุ๊กท้าทายเจ้าหนี้
คือประมาณว่าไม่คืนด้วยอารมณ์หมั่นไส้เจ้าหนี้
หนี้ก็เลยบอกว่าอย่างนี้ใช่ไหมงั้นนัดตบกันเลย
ก็เลยมีสองคลิปมีคลิปลูกหนี้ท้าทายให้ดูนะคะ
แล้วก็มีคลิปที่เขานัดตบกันนะคะไปดูคลิปแรกก่อนเลยค่ะ
ข้องใจอะไรก็ไม่ต้องแบบอะไรเลยนะแบบฝน
นี่คือลูกหนี้นะคะ ลูกหนี้โพสต์ในเฟซบุ๊กนะคะ
บอกว่าก็นี่มีเงินแต่นี่ไม่คืนนี่รู้ว่าเป็นหนี้จริง
ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้วัยรุ่นเขาเรียกตัวเองว่านี่ นี่คือตัวเอง

นี่นี่รวยเนี่ยมีเงิน
เข้าใจป่ะ ไม่เข้าใจไม่เข้าใจ

แต่คือประมาณว่าน้องเขาบอกว่าก็เจ้าหนี้มาประจานเขา
ไปหาว่าเขาปากแบบปากไม่ดีปากไม่ดีอะไรอย่างนี้
หมั่นไส้ก็ไม่คืนมีเงินแต่ไม่คืน
แล้วทีนี้เพื่อนของเจ้าหนี้ก็เห็นคลิป
ก็เลยไปบอกเจ้าหนี้ว่าเห็นคลิปยัง

เห็นลูกหนี้เขาด่าในเฟซบุ๊คหรือยัง
โอ้โหพอเจ้าหนี้เห็นคลิปปุ๊บ
ก็โพสต์เฟซบุ๊คของเจ้าหนี้เองเหมือนกัน
แล้วก็ท้าเลยบอกมา มาตัวต่อตัว
ถึงจะท้องอยู่เนี่ยไม่กลัวมาเลย
จะเอาเพื่อนมาด้วยก็ได้อืมนี่
อย่าเก่งแต่ปากอะไรแบบนี้
ก็ท้าทายกันไปมาสุดท้ายนัดตบกันนะคะ

อ่า ทำไมกลัวเหรอ ทำไมต้องกลัว พวกกูมาสามคนก็อยู่แล้วอีกูคนเดียวก็อยู่แล้วมึงอะ มาตามนั้นด้วย ตามมากี่คันอะข้างหลัง กลัวเหรอเหรอมึงกลัวปะเนี่ยกูถามจริงมึงกลัวปะเนี่ยถิ่นมึงไม่ใช่
อันนี้คือที่นัดตบกันคือมีคลิปตั้งแต่แบบขับรถไปหาจะไปตบกัน
แล้วนี่ใช้มือถืออย่างนี้ไปด้วยนะ

หนี้บอกไม่ไหวแล้วก็เลยไปตบกันนัดตบกันหน้าหอ
เดี๋ยวมีคลิปยาวเลยนะคะเดี๋ยวลองดูต่อเนื่องเลยนะคะ

ไปคุยกับลูกหนี้แล้วก็ด่ากัน
ตั้งแต่ในรถใช่ไหมท้าทายนัดไปตบกัน
คำถามคือแล้วเจ้าหนี้
รู้ได้ยังไงว่าลูกหนี้อยู่ที่ไหน
หนี้รู้ก็เพราะว่าลูกหนี้ถึงขั้นที่ว่า
แชร์โลเคชั่นให้เลยว่าฉันอยู่เนี่ยมาสิ

แจ้งพี่กัดเลยว่าอยู่แถววังทองหลาง
คุณผู้ชมเจ้าหนี้อะนะขับรถจากพัทยา
ลูกหนี้กระโดดแบบโอ้โห
จากแบบหลังห้องที่อยู่ชั้นหนึ่งอะครับ
ก็ทะเลาะกันตีกันอย่างที่เห็นในคลิปอะค่ะ
ก็มีคนไปห้ามนะคะตำรวจก็ไปคุมสถานการณ์นะคะ
โอ้โห ดูสิดูสิ
คือตอนที่ลูกหนี้รู้ว่าเจ้าหนี้มาก็พยายามกระโดดหนี
ใช่ แต่ถูกเพื่อนของเจ้าหนี้ดักเอาไว้
ตำรวจต้องมาต้องคุมตัวทั้งสองฝ่าย
ไปโรงพักสพวังทองหลางอะ
คงจะส่งโลเคชั่นไปไม่คิดว่าเขาจะมาจริง

แม่
แจมือเลยใส่กุญแจมือ หยุด ไปไป เฮ้ยแม่เจ้าหน้าที่ ไปไปหมด หยุด หยุด

นี่แหละค่ะก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะคะ
นี่ตำรวจมายังไม่หยุดนี่ ยังไม่หยุดค่ะ
แล้วเจ้าหนี้เองอย่างที่บอกว่าท้องห้าเดือนอยู่ด้วยนะคะ

ลงพื้นที่ไปคุยกับเจ้าหนี้ถึงบ้านครับอยู่ในพื้นที่ตำบลนาจอมเทียน
อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีเจ้าหนี้คนนี้ชื่อว่านางสาว
ชดาพรชูศรีเขาเรียกกันว่าเจ๊ฝนค่ะเจ๊ฝนก็อนุญาตให้ใช้บอกชื่อนามสกุลจริงอะไรได้นะคะ
อายุยี่สิบเจ็ดท้องห้าเดือนนะคะเจ๊ฝนบอกว่าลูกหนี้ชื่อบัว
รู้จักกันเพราะว่าก็เป็นเด็กพัทยาด้วยกันอยู่พัทยากันมาเมื่อสามปีก่อนก็ตั้งวงแชร์
ตัวเจ๊ฝนน่ะเป็นเท้าแชร์ บัวก็มาเป็นลูกแชร์ครับ
บัวเปียมือแรกเลยได้ไปเลยแปดหมื่นเปียได้ปุ๊บไม่ส่งเงินต่อ
ฝนบอกเจ๊เป็นเท้าเจ๊ก็ต้องรับผิดชอบจ่ายแทนมาตลอด
ที่ผ่านมาเนี่ยทางลูกหนี้อะนะทางบัวบอกว่าก็
เดี๋ยวจะผ่อนจ่ายให้นะเดือนละพันแต่สุดท้ายเดือนละพันก็ยังไม่ยอมจ่าย
หายไปเลย และเจ๊ฝนบอกว่ามาเห็นบัวเฟซบุ๊กไลฟ์
ด่าเขาเฉยอวดรวยแต่ไม่ยอมใช้หนี้เฉย เห็นแล้วโมโหเลือดขึ้นหน้าเลย
ถึงขั้นโทรไปด่าครับนัดเจอตัวต่อตัวยอมรับว่าเจ๊ฝนเองอะ
ท้องห้าเดือนอะโอ้โห ตบไปตั้งหลายรอบ อืม
เพราะว่าบัวทำแบบชักหน้าชักตาทำสีหน้าสีตาพูดไม่ดีใส่
ตำรวจอยู่เจ๊ก็ไม่สนเจ๊ก็ยังแบบตบบัวตบลูกหนี้อะ
ตอนนี้ใช่ไหมคะหกหมื่นเจ็ดค่ะเกือบเกือบแปดหมื่นอืม
เขาไลฟ์สดบอกว่าเขาซื้อกระเป๋า แสนโรเล็กอะไรเงี้ย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็นั่นแหละทำให้หนูฟิลขาดเลยว่ารวยจัดแต่มาด่าหนูว่าเป็นเด็กแว้นมั่งสก๊อยมั่ง
ดูถูกมากว่าเป็นอย่างนู้นอย่างนี้แต่ตัวเองใช้ของแบรนด์เป็นแสนนู่นนี่นั่น
แต่ว่า กูมีกูรวยแต่กูไม่คืนจะทำไม เพราะเจ้าหนี้ปากหมาแบบมึง
กูตั้งใจจะไม่คืนจะทำไมอะไรอย่างเงี้ยอืมมันก็เลยทำให้เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
หนูก็เลยแบบทนไม่ไหวแล้วพี่หนูใจเย็นมาสามปีอะ หนูให้โอกาสตลอดเลยว่า
ผ่อนเดือนละพันก็ก็ผ่อนมาสี่ขอแค่ผ่อน อืมเราก็ไม่ประจานไม่อะไร
แล้วก็สามปีอะถือว่าหนูใจเย็นมากเลยนะ อืมเพราะเราอะใช้หนี้แทนมัน
แล้วเราจำเป็นต้องใช้แล้วเราเดือดร้อนหาเงินมาได้
เราต้องไปผ่อนให้มันอะ คุณศักดิ์สิทธิ์ก็เลยถามเจ๊ฝนว่า
เจ๊ฝนเอาจริงแล้วลูกหนี้เจ๊อะบัวที่เขาโพสต์เฟซบุ๊คว่า
เขารวยเขามีนู่นมีนี่มีเงินมีทองแต่ไม่ยอมใช้หนี้เจ๊ฝนอะ
เขารวยจริงไหมครับเจ๊ฝนบอกว่าความจริงแล้ว
บัวเนี่ยไม่ได้รวยอย่างที่พูดนะคะ นี่นะคะ แล้วก็มีการแชร์ให้เห็นตอนแรกบอกว่าเหมือนกับมีเงินมีทองอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะ อ่า
โพสต์รูปเงินในเฟซบุ๊คว่ามีเงินในบัญชีหลายหมื่นบาทสืบไปสืบมาภาพเงินและยอดเงินในบัญชีเป็นของปลอม
ครับไปก๊อปมาจากกูเกิลอ๋อแล้วก็มาโพสต์หาว่าเป็นเงินของเขาเอง
ของลูกหนี้เองอะไรแบบเนี้ยจริงแล้วมันไม่ใช่ครับเนี่ยค่ะ
คุณศักดิ์สิทธิ์นักข่าวของเราก็ไปคุยกับเพื่อนสนิทของเจ๊ฝน ซึ่งคนนี้เขารู้จักกับบัวที่เป็นลูกหนี้ด้วย
เขาบอกว่าบัวเป็นคนขี้อวดไม่มีใครชอบเลยสักคน
กระเป๋าแบรนด์เนมที่โพสต์ว่ามีเป็นแบบโอ้โหหลักแสนบาทนาฬิกาที่โพสต์ว่าใส่นาฬิกาแพงๆเนี่ยเห็นไหมที่เขาโพสต์ เฟซบุ๊ก
มีนาฬิกามีกระเป๋าของปลอมค่ะอ่าเพื่อนบอกว่าของปลอมทั้งนั้นครับ
อาชีพที่ทำอยู่ปัจจุบันก็เป็นเด็ก entertain รับงาน entertain นี่ค่ะ
แล้วก็พอรับงานแล้วก็ไปทำนิสัยไม่ดีกับแขก
ไม่มีใครอยากใช้บริการ แล้วเขาก็อ้างว่าเหมือนกับอันนี้เป็นคำอ้างนะ
คำอ้างของเพื่อนของเจ๊ฝนแล้วก็รู้จักกับบัวหาว่าบัวก็เหมือนรับงาน
ขายบริการทางเพศอะไรแบบนี้ตอนสมัยอายุน้อยแล้วเคยถูกตำรวจจับ
นิสัยปลอมๆอย่างเงี้ยแหละค่ะแบบชอบโชว์รวยทำรวยอดรวยอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
แบบบางทีแบบมีลูกค้าอย่างนี้แบบว่าไปทำงานรับงานมีลูกค้าก็ไปอวดรวยกว่าอะไรอย่างนี้
อวดว่าตัวเองรวยกว่าบ้านรวยกว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพื่อความเป็นธรรมของทั้งสองฝ่ายนะคะเราก็ต้องคุยกับฝั่งลูกหนี้เขาด้วย
ต้องคุยกับทางฝั่งบัวเขาด้วยว่าเออเรื่องมันเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่า
ก็พยายามติดต่อไปนะคะพยายามจะโทรหาเนี่ยคุณศักดิ์สิทธิ์นักข่าวของเรา
ติดต่อไม่ได้ อืม ติดต่อพยายามจะติดต่อทางเฟซบุ๊ก
บัวเคยโพสต์เคยนู่นเคยนี่ปิดเฟซบุ๊กไปแล้วเลย
คุณภาคภูมิคุณผู้ชมครับทีนี้ค่ะทางตำรวจ
มันก็เป็นความผิดนะก็ต้องแจ้งข้อหาเจ๊ฝนด้วยนะ
ข้อหาทำร้ายร่างกายอะแล้วก็ต้องไปจ่ายค่าปรงค่าปรับอะไรกัน
แต่เจ๊ฝนบอกว่าอ๋อก็จัดการไปเรียบร้อยแล้วครับ
เมื่อคืนจ่ายค่าปรับเรื่องข้อหาทำร้ายร่างกายไปเรียบร้อยแล้ว
แต่บัวลูกหนี้เนี่ยก็ยังไม่คืนเงินเจ๊ฝนอยู่ดีเจ๊ฝนบอก
ก็นี่วงแชร์ก็ต้องไปตามกันเองแล้วฮะนะ